น้องมะนาวสอนสินคุณผู้ชมจำได้ไหม

สดใสขึ้นมาลัยไทยรัฐไปเลย

จริงนะคะกลับมาคราวนี้ต้องบอกว่า
โอ้โหน้องมะนาวเสียปังสดใสจริงนะคะ
แล้วเราก็เลยวีดีโอคอลไปพูดคุยด้วยนะคะ
มะนาวบอกว่าโอ้โหดีใจมากเลยนะคะพี่

พร้อมกับบอกว่าตอนนี้หนูเป็นอิสระแล้วจ้า
คือหมดสัญญากับวิกมากสีตั้งแต่ต้นปีแล้วคุณผู้ชม

ตอนนี้คิดถึงงานในวงการบันเทิงมากเลยนะคะ
หากผู้จัดคนไหนสนใจนะคะก็ติดต่อเธอได้ค่ะ
ยินดีรับทุกบทบาทนะคะเพราะว่าพูดตรงตอนนี้คันไม้คันมือ
อยากจะมาโชว์ฝีไม้ลายมือทางการแสดงกันแล้วล่ะค่ะ

ห่างหายไปสามกว่าปีแล้วเธอรู้สึกยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ต้องขอบคุณทางไทยรัฐที่ให้เกียรติมานั่งพูดคุยนั่งสัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องราวที่ใครหลายคน รอคอยว่า
เมื่อไหร่มะนาวจะกลับเข้ามาในวงการ
จริงแล้วอยากกลับเข้าไปเล่นละครมากอยากกลับเข้าไปทำงาน
ก็คิดถึงเสมอคิดถึงแฟนละคร

ก็อยากจะบอกทุกคนว่า
สามารถจ้างงานเราได้นะคะ ยินดีเลย
เหมือนแบบขอขอรับงานดีกว่า

เอ็นดูนะอยากได้งานก็ของานกันตรงแบบนี้แหละคุณผู้ชมเนาะ
แล้วที่สัมภาษณ์นะคะด้านหลังเป็นร้านกาแฟของน้อง
ชื่อโวคนะคะไปอุดหนุนกันได้แถวประดิพัฒน์นะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะตอนนี้บอกว่าโสดสนิทค่ะ
หลังจากปิดฉากรักนะคะกับหนุ่มตองกวินนะคะ
ก็เป็นมือโกทีมชาติไทยเนี่ยคุณผู้ชมคนนี้
คบกันมาสิบเอ็ดปีเลิกกันแล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
แล้วก็คอยให้กำลังใจกันเสมอเลยล่ะค่ะ
กับพี่ตองกวินก็คือแบบมันมันห่างกันไหมคะหรือว่ายังคุยกันอยู่ยังไงเอ่ย
ก็ห่างค่ะเพราะด้วยเราอาจจะทำงานเยอะมากนะตอนนี้
แล้วอะแต่ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะ
ทำแผนชีวิตตัวเองให้โอเคก่อนเนอะ
แล้วก็เรื่องผู้ชายเอาไว้ว่ากันเรามีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวผู้ชายก็ โฟกัสงานไปก่อนค่ะ ตายละ เลิ ศค่ะ อืม คติประจำใจวัน นี้เรามีเงินผู้ชาย
เดี๋ยวผู้ชายก็ตายละโฟกัสงานไปก่อนค่ะ